มาดูกันต่อกับข่าวนี้ค่ะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ

สำหรับพี่บอยพิษเมเกอร์ค่ะภาพที่เห็นเป็นแฟนคลับถ่ายนะคะ
ก็วันก่อนไปเล่นคอนเสิร์ตนะคะที่สมุทรสาครค่ะ
ภาพที่เห็นอย่างที่บอกแฟนคลับถ่ายได้ไม่มีช็อตล้มนะ

ใช่เวทีมันซุดนะคุณผู้ชมซึ่งหวานใจคุณเจี๊ยบพิจิตรานะคะ

ไม่นะแกก็เพลงบอยพี่เมเกอร์
เขาได้โพสต์ภาพและอธิบายบอกว่าเหตุเพราะว่าพื้นเวทีบาง

เจ้าตัวก็ได้โพสต์อัปเดตอาการว่าไม่ได้มีการหักนะคะนอกจากพื้นเวที
มีแผลฟกช้ำที่ขาแต่ก็เยอะเหมือนกันนะเธอ
ข้อมือนะคะโซนแล้วก็บวมนิดหน่อย
แล้วบอกว่าปีนี้ต้องยอมรับว่าสวยจริงตกมาสองรอบแล้วนะคะ
ซึ่งนอกจากจะใกล้วันแต่งแล้วเขาจะแต่ง ยี่สิบห้า มกราคมปีหน้าคุณผู้ชม

พี่บอยงานชุกมากไม่เท่าไหร่ปีใหม่นะคะคุณผู้ชม
ก็คือต้องขึ้นอีก ยี่สิบแปด เวที
คือนับไปเนี่ย เป็นเจ้าบ่าวเนื้อหอมจริง
ต้องคืนนึงเนี่ยมีงานนะคะไม่ต่ำกว่าสองงานคุณผู้ชม
เห็นเจ็บแบบนี้ก็ยังขึ้นสายเดินสายขึ้นคอนเสิร์ตอยู่เลยนะคะ

ก็เรียกว่าต้องรีบปั๊มเงินนะคุณผู้ชม

ดิฉันว่าก่อนจะเช็คเรื่องเงินค่าตัวนะว่าได้หรือเปล่า

แล้วก็ที่สำคัญศิลปินไม่ใช่คึกคัก

เพราะว่าช่วงปลายปีนักข่าวก็เริ่มเหนื่อยแล้ว

ให้ใครตกรถตกเรืออะไรเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล

ว่าเราอะ เพราะเราอยากรู้เรื่องชาวบ้านเนี่ยงานของเรา